ชอบกินสตรอเบอรี่ไหม เนอะเป็นผลไม้สุดโปรดของพี่เหมือน ชอบมาก

แต่ว่าต้องซื้อเขากินนะอย่าทำแบบนี้
เจ้าของร้านผลไม้แล้วก็น้ำปั่นโพสต์ภาพวงจรปิด
ว่าผู้หญิงคนนี้ฮะนะครับเดินมาแล้วก็มาหยิบสตอเบอรี่แบบคัดเกรดซะด้วย
ดูนะดูนะดูนะนะฮะ คือในตลาดมอดินแดงครับตลาดที่มหา
วิทยาลัยขอนแก่นเนี่ยเอาไปเนี่ยแหละครับเป็นคนก่อเหตุ นะครับภาพวงจรปิดบันทึกภาพไว้นะฮะ ในตลาดมอดินแดงครับเนี่ยครับ
เดินไปเดินมาอยู่นะฮะถือกระเป๋าสะพายทำทีเหมือนลูกค้าทั่วไปนะครับ
คุณผู้ชมจากนั้นไม่นานผู้หญิงคนเดิมนี่แหละครับ
ก็เดินกลับมาที่ร้านรอจังหวะทีเผลอฮะหยิบสตรอเบอรี่กล่องใหญ่ใส่กระเป๋าแล้วเรียบร้อยครับ
เธอได้กินแน่นอนสตอเบอรี่คัดเกรดซะด้วยไปล่ะ นะฮะ
ทำทีเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วรีบเดินเลยนะเนี่ยครับจังหวะ
คนก็เยอะนั่น เออแต่จังหวะที่เจ้าของร้านคงจะยุ่ง
ก๊อฟนะฮะกล่องใหญ่นะน่ะนะฮะ ใส่แล้วนะครับ นางพักออนสินธุรักษ์
เป็นเจ้าของร้านเล่าบอกว่าเหตุการณ์นี้เพิ่งเกิดขึ้นนะเมื่อวันอังคารที่ผ่านมานี้เอง
เวลาประมาณสักห้าโมงเย็นได้เธอกับลูกจ้างอีกสองคนกำลังขายผลไม้ให้กับลูกค้า
ซึ่งก่อนหน้านั้นนะก็ได้คัดผลไม้คือสตรอเบอรี่ขนาดใหญ่เนี่ยแพ็คใส่กล่องไว้สามกล่อง
วางไว้หน้าร้านเตรียมจะให้ลูกค้ามารับไปตามออเดอร์ แต่เมื่อลูกค้ามารับสินค้า
อ้าวทำไมมันหายไปกล่องล่ะครับ
จึงเปิดภาพจากกล้องวงจรปิดที่ติดไว้สี่ตัว
ดูโป๊ะเช๊ะผู้หญิงคนนั้นขโมยไป
โดยเลือกเฉพาะกล่องใหญ่ด้วยนะมูลค่า

โอ้มันช่างเลือกนะนะฮะ
เธอจึงนำคลิปภาพวงจรปิดมาโพสต์ในโลกออนไลน์ครับ

ร้านอื่นระวังนะเดี๋ยวนี้มาทุกรูปแบบนะครับ
ผมว่าเขามาอีกนะร้านอื่นดูไว้
แล้วก็ฝากไปถึงคนร้ายรายนี้ด้วยว่า
ถ้าอยากจะกินนะนะมาขอมาบอกกันดี
เธอก็พอจะแบ่งให้ได้แหละถึงแม้ว่ามันจะแพงเธอบอกแบบนั้น
อย่ามาขโมยกันแบบนี้มันเป็นพฤติการที่ไม่ดี
เธอไม่ได้แจ้งความนะแต่เธอบอกว่า

ค่ะ นะคะใครที่เห็นหน้าแล้วก็ระมัดระวังด้วย
เขาอาจจะไปเยือนที่ท่าดีนะคะ